วันนี้มาจากคุณตุ้มบางไผ่นะคะ

ทำมาจากสายบัวค่ะชอบทานมาก
แต่มักจะได้กินแต่รูปแบบแกงกะทิ

ได้ค่ะ เมื่อก่อนก็ต้องกินแต่แกง

เราต้องนึกถึงเลยต้มปลาทูสายบัว
แต่วันนี้เราลองลองแบบง่ายๆดีกว่า
ง่ายๆผัดผัดง่ายๆกินอร่อย
ข้าวกล้องนะสักถ้วยหนึ่งนะโอ้โห
จะไม่ดำเพราะบางทีเราหักเหิกอะไรเสร็จแล้ว
เรายังไม่ทำเลย อันนี้เป็นเขาเรียกว่าสายบัวผัดกระเทียม
ง่ายเพลนอร่อย
จริงๆทำพวกผัดผักเนี่ยนะคะ ต้องไฟแรงเลย
ชัดชาชัดชาลงปั๊บขึ้นอย่างเงี้ยโอ้โหมันอร่อยมาก
น้ำมันจ้วกลงไปทำหมดดีกว่าเนาะ เผื่อมีคนรอทานอยู่
น้องกระเทียมเนี่ยเขาบอกแล้วผัดกระเทียมกระเทียมเยอะๆเลย
และสุดท้ายเราจะโรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ แต่บอกสมัยนี้ไม่ยุ่งยาก
กระเทียมเจียวขายเป็นกระป๋องกันแล้วแห้งอร่อยหอมเจียว
กระเทียมเจียวเขามีขายแล้ว หอมด้วย เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรยากนะคะ
น้ำมันหอยพริกไทยซีอิ๊วขาวว่ากันไป แต่ต้องใช้ความความไวอะ
ความว่องไว กลิ่นกระเทียมนี่หอมหอม ขอบอกเลยนะคะ
คุณตุ้มบางไผ่นะคะ คือพี่ยังไม่เคยซ้อมทำ
แต่พี่ได้เมนูผีบอกมาคือเพื่อนบอกนะคะ
ก็ลองผัดนี้ว่าเขาบอกว่าอร่อยเราก็ลองทำ
น่ะเหลืองแล้วเห็นไหมคะ เหลืองน่าทานเอาเลยนะหมดเลยนะ
พวกเรา นี่ เอาไปเลยนี่ นี่
จริงๆถ้าอยากจะใส่เนื้อสัตว์อะไรบ้างก็ได้นะคะแนะนำเป็นกุ้ง
เป็นตัวเล็กๆแล้วปอกเหลือหางหรือว่าถ้าตัวใหญ่หน่อยหั่นเป็นต่อนก็ได้ค่ะ
ทีนี้ละดิฉันจะแพรบนี่นะคะ
น้ำตาล
เดี๋ยว ขอพลิกก่อน อันนี้ต้องบอกว่าไฟไม่ได้อย่างใจ
ถ้าไฟแบบฟึบนะร้านจีนเนี่ยโอ้โหลงไปปั๊บ ขึ้นเลย

กะเอากะเอาชีวิตนี้กะเอา พริกไทยถ้าชอบกลิ่นหอมพริกไทยดีหรอก
เป็นสมุนไพรอร่อยอะใส่ไปเลย
ไม่ได้พูดเล่นนะคะไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วอร่อยมากแล้ว
เดี๋ยวพอตกแต่งเนี่ยผักชีโรยหน้าไปหน่อยอุ้ย
น่าทาน ชอบกรอบแบบไหนเอาแบบนั้น แม่หมู
โมโหนี่นะ เขากรอบยัง โหมือดิฉันเหล็กไปไหมเนี่ย
ดิฉันเล่นหยิบอย่างนี้เลยอะ
อืมดีแล้วปิดนี่ กรอบกรึบ เห็นไหมดูสิไม่ได้ใส่น้ำนะคะ
ผักบางอย่างต้องดูบางอย่างเขาดูดน้ำ
บางอย่างเขาคายน้ำออกมานะคะเดี๋ยวนะคะ อร่อยมาก
ขอบอกง่ายไหมล่ะ ง่ายแล้วอร่อยด้วยอะ
สายบัวผัดกระเทียมน้ำมันหอย นี่
อุ้ยคุณยานี เป็นคนตักอะไรทำไมไม่ค่อยสวยนะขอโทษนะคะ
อืมน่าทานมากอะ เดี๋ยวเหลือเดี๋ยวผัดต่อค่ะ
สำเร็จรูป เดี๋ยวก่อนเอาอะไรลงก่อนดีเอานี่ดีกว่า
โอ้โหโหโหโหโหโห น่าทานเนาะ
น้อง ผักชีเขามีไว้โรยหน้าแต่จริงๆอะเขาอร่อยมากเลยรู้ไหม

ขอบคุณมาก ๆ นะคะ คุณตุ้มที่ถามมานะคะ ได้รับของพรีเมียม
ที่ระลึกจากไทยรัฐทีวีค่ะ
ต้องบอกเลยว่า หมดเวลาอีกแล้วนะคะต้องปิดตู้เย็นกันแล้วนะคะ
พบกันวันอาทิตย์หน้า สิบเอ็ดโมงเช้าเปิดตู้เย็นพร้อมกัน

โปรดติดตามตอนต่อไป